วันนี้เขาบอกว่าชาวเน็ตก็มีการเดาอักษรย่อเนี่ยนะฮะจนคอมเมนต์แทบแตกกันเลยทีเดียว

เมืองเมืองถ้าพระเอกขาวยิ้มละลายจากสายวาย

ของนางเอกคนนี้อย่างพี่ก็ยังขอยืนยัน
อ่าฮะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีซีรีส์วายเยอะที่สุดในโลก
แล้วก็ทำรายได้เยอะที่สุด ในโลกด้วยนะมดรายซีรีส์วายของเราอะ ทำ รายได้เยอะที่สุดด้วย เยอะที่สุดด้วยนะครับอืม เยอะ ฮะ ไปดัง ในต่างประเทศเยอะมาก เลย ยิ้มลาย จากสายวายใช่ไหมแม่เมื่อกี้ คำใบ้ผู้ชาย ผู้ชายยิ้มลายขาว ยิ้ม
เน้นมาสิ แล้วยังไงอะแล้วเขาอะไรกับใคร
ถูกอันนี้คือยิ้มละลาย แล้วเด็กสายวายถ้ายิ้มไม่ละลาย อ่า
จะมีคนจิ้นเหรอ อ่าแล้วทำไมเขาไปทำอะไรกับใครอะ
เขาบอกเขากิ๊กกับนางเอกที่สุดฮอตในตอนนี้ว้าว
พวกเราควรจะดีใจหรือเปล่าวะ อืม
อีนางเอกบอกโสดมาสามซีซั่นแล้วไง ไปทำอีท่าไหน
อยู่พระเอกกูกลับไปคบด้วยเฉย ถูก ใช้คำว่ากลับไปคบ อ่าฮะ
ถ้าใช่เนี่ยถือว่าอีนางเอกเนี่ยสับขาหลอกเก่งนะ เอาไม้เรียวมาสิ
ใจหนึ่งก็ยินดีเพราะเหมาะสมแต่อีกใจหนึ่งกูจะผูกคอตายใต้ต้นมะเขือ
ผู้หญิงอะ ผู้หญิงอะ คอมเมนต์เขาบอกใบเฟิร์น ผู้ชายอะยังกว้าง ผู้หญิงใกล้ผู้หญิงอะง่ายกว่า เพราะผู้หญิงเขาพอไป search เอา แม่ อ้าวถ้าสด

มีใครล่ะหนูพยายามไปตามดูก็ไม่เห็นมีใครนะ แต่ใช้คำว่า ไอ้เฟิร์นไอ้เฟิร์นโสดมานานมากแล้วนะตั้งแต่โควิดก่อนโควิด แต่ถามว่าอ่า
แต่ keyword น้องรถเมย์ว่าไงนะ พระเอกกลับไปคบด้วยเขาเคยคบกันมาก่อนเหรอ
อันนี้ พระเอกกลับไปคบด้วยเฉยหนูว่ากลับไปคบหมายความว่า อันนี้
เฉยกลับไปคบกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยพระเอกก็คงจะโสด
ผมไม่เคยคบกันมาก่อนเออก็มีตัวละครเยอะอยู่
ไอ้เฟิร์นนั่นแหละแต่ใครแต่คนอย่างไอ้เฟิร์นจะมีแฟนจริงเหรอ
แต่นางสวยนะ ใช่เพราะน้องเฟิร์นเขาก็ยังยังอยู่นะ
ตอนนี้เขาก็ยังบอกว่าเขายังโสดอยู่เขายังไม่คิดเรื่องมีแฟนเท่าไหร่
ถ้าเกิดเรามองในกรณีที่แบบว่าคนที่มีปฏิสัมพันธ์คือไปเล่นกีฬาไปตีแบตด้วย
มี นายนี่คือรู้จักกันเป็นเพื่อน แล้วก็มีคนที่เคยร่วมงานด้วย
ก็มีไม่กี่คนถูกไหมคนเราจะไปข้ามแบบไม่เคยรู้จักกัน
ไปรู้จักกันได้ยังไงอะ ก็ต้องมีไม่กี่คนนะแม่
แล้วเขาเคยไปตีแบตด้วยกันไหมสายวาย
เคยไปตีด้วยคนนึง อ่า แล้วทำไมจี้รู้อะมีภาพลงเหรอ
มีสตอรี่อะดูอะ โอ้ เขาร่วมงานกันหรือเปล่า
ไม่เคยร่วมงานกัน อ๋อจะไปออกกำลังกาย
แองจี้เช็คแม้กระทั่ง ตึกตึกแกมมี่นั่นแหละ

มีบอแหวนด้วยเหรอเมื่อกี้ไม่เห็นมีพูดเลย

เพราะน้องนางเอกมมาเนี่ยก็โสดมาพักนึง

อ๋อนางเอกมอม้า มอม้า จริงงง กูงง

แต่ใบเฟิร์นก็กับน้องนายหรือเปล่าก็ชัดเจนสุดนะเออนะฮะ
เพราะว่ามีคนบ้าบอกว่านางเอกน่าจะเป็นใบเฟิร์นชัวร์นะฮะในใน

เดี๋ยวนี้รู้อะไรก็ทำการแสดงเก่ง
คิดว่าปีนี้เนี่ยจะมีชื่อเข้าชิงนาตาล่าแล้วเนี่ยนักแสดงยอดเยี่ยม

การแสดงมาละการแสดงมาละ เบี้ยวอีกแล้วเบี้ยวอีกแล้วเออรู้อยู่แก่ใจ สัมภาษณ์คนมาทั้งวงการจะไม่รู้ได้ยังไงรู้
เออบอก แต่หลังๆอะกลัวเด็กถอนงอกแอปแอปจะแสดงว่าไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วแต่พวกมึงเถอะ
แก่ลงอะเธอเห็นเขาที่แชร์กันไหม
แก่ลงยุ่งเรื่องชาวบ้านให้น้อยลง

หนูเลือกที่มีความสุขกับการยุ่งเรื่องชาวบ้านไหม

แล้วมดเขาไม่อยากยุ่งเรื่องชาวบ้านเยอะนะช่วงนี้
เพราะว่าตื่นเช้ามาใส่ชุดพามเตรียมขึ้นศาล

ไม่ได้เลยช่วงเนี้ย ไม่เลือกยุ่งเรื่องที่ควรจะยุ่งสิ
แล้วแม่ไปยุ่งเรื่องอะไรพวกนั้นทำไมแม่ยุ่งนี่
น้องดาราในตึกทุกวันเนี่ย
เราแก่เกินก่อนไปยุ่งเดี๋ยวมัน อันแน่อันแน่ ดีแล้วดีแล้วพี่ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
โอ้โฮดีแล้วดีแล้วพี่